ต่อกันเลยที่จังหวัดกระบี่

ลงใต้กันไปไม่ต้องไปหากระเทียม
ไปกระบี่เพราะเราจะพา
ทำไมไปกะบีแล้วทำไมต้องไปหากระเทียม

ก็มีไร้กระเทียมทาน
เขามีแต่กระบี่ไร้เทียมทาน
ถ้ากระเทียมต้องมาซื้อบ้านดิฉันศรีสะเกด

ไปขอพรเสริมสิริมงคลอะไรที่มันชั่วร้าย

ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าเราจะพาไปชมความสวยงามของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบสไตล์อินเดีย

ที่จังหวัดกระบี่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว

คุณมาท่องเที่ยวตามเกาะตามแก่งต่างแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มาชมความสวยงามของวัดมหาธาตุวชิระมงคลหรือว่าวัดบางโทงกันต่อเลย
อยู่ที่ตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบีเป็นวัดที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงความสวยงามมาก
เพราะคุณเห็นไหมว่าภายในวัดเนี่ยนะมีพระมหาธาตุเจดีย์ที่สูง เก้าสิบห้า เมตร
สูงเด่นเป็นสง่าสวยงามแบบนี้นะคะและก็เป็นพระมหาธาตุเจดีย์ที่สูงที่สุดในภาคใต้อีกด้วย ครับ
จำลองแบบมาจากพุทธคยาประเทศอินเดียเลยนะคะทำให้วัดแห่งนี้มีความสวยงามในสไตล์อินเดียผสมผสานอยู่
เนี่ยคุณถ่ายเดินเข้าไปแบบนี้เหมือนเราไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยนะ เหมือนเราอยู่ที่อินเดียเลยอะค่ะจริงค่ะ
นอกจากภายนอกจะมีความสวยงามแล้ว ภายในเนี่ยค่ะคุณเข้าไปแบบนี้ ก็จะได้เห็นการตกแต่งแบบวิจิตรอลังการงดงามตระการตาไม่แพ้ด้านนอก ครับ
ที่สำคัญภายในนะคะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ด้วย
เสริมสิริมงคลกันอย่างเนืองแน่นเขาบอกว่ามากันเนี่ยนับหมื่นคนเลยนะหมื่นหมื่นคน
เยอะมากนะคะเป็นอีกหนึ่งวัดที่พลาดไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย
มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่แล้ว ครับ
ไปเที่ยวเกาะเที่ยวสถานที่สวยแล้วเข้าวัดทำบุญกันต่อเลย
ใครมาเที่ยวอย่าลืมนะคะอยากให้มาดูกันจริง
เพราะว่าวัดแห่งนี้มีความสวยงามมาก
แล้วก็มากราบไหว้พระบรมศาลีริกฐาตุด้วย
วัดมหาธาตุวชิระมงคลค่ะ
ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ว่ากันว่าใครได้มีโอกาสสักการะบูชาพระบรมศาลีริกฐาตุ
ก็ถือว่าเป็นกุศลนะ เป็นสิริ่ มงคลส่วนสูงสุดของชีวิตก็ว่าได้เลย นะ ใช ถูก
ต้องค่ะ สวยงาม มาก จำได้ ใช่ ค่ะ ผม จำได้ ผม จำได้นะ เราสองคนก็น่าจะจำได้
ว่านี่แหละครับเราเคยนำเสนอกันไปแล้วในปีที่แล้วนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมนั้นไปลองเที่ยวดูแล้วก็ไปสักการะนะครับ
เพื่อรับสิริมงคลในช่วงปีใหม่แบบนี้
ปีใหม่หาอะไรดีให้ชีวิตบ้าง
อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำมันเท่าไหร่
บ่นงุ้งงิ้งอะไรก็ไม่รู้
บอกคุณผู้ชมนะอะไรดีที่คุณผู้ชมรู้อะไรดี
ก็คุณผู้ชมก็รู้อยู่แก่ใจ อะไรที่ว่าดีอะไรที่ ไม่ดี เออ แล้ว ชอบมา
บ่นข้างหูคุณก็รู้เวลาคุณบ่นเข้าหูซ้ายเนี่ย
มันก็ทะลุหูขวาไป

เขาจะว่าอะไรยังไงคุณก็ไม่รู้
เอานี่ เราว่า คุณชนะอยู่เหรอคะเนี่ยรอรู้ หนาวไง

เอ้าตายละไข่กล้าว่าคุณ